พาไปดูสัตว์ตัวนี้เพิ่งลืมตาดูโลกมาใหม่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
มันคือตัวอะไรแล้วมีชื่อหรือยังไปดูกัน

เฮ้ยไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
มันคือลูกข้างห้าสี

ลูกข้างห้าสีนะไม่ใช่ลูกคางนะ
ลูกค้าคุณเล่นดิเออคนละอย่างกันเนาะแต่ดูค่ะ
มันน่ารักมากเลยนะคะลูกน้อยตัวเล็กเกาะอยู่ที่อกของแม่
นะแม่เองก็ให้นมกินอุ้ยทำตาบ้องแบ๊ว น่ารักน่าเอ็นดู เออน่ารักนะ
แล้วสีของมันเห็นไหมคะสีขนสีแขนสีหน้าสีตัวมันแตกต่างกัน
มีห้าสีมันจึงได้ชื่อว่าลูกข้างหรือแม่ข้างห้าสีนั่นเองนะคะ
มันมีพ่อเหมือนกันนะ พ่อมาดิคอยดูแลอยู่ห่างระวังภัย มีพ่อ
พ่อมันอะไรมีน้ำไหลออกมา พอพอ
พ่อไว้หนวดแล้วนะ สงสัยได้ลูกสาว

เนี่ยค่ะครอบครัวข้างเนี่ยอยู่ที่สวนสัตว์นครราชศรีมาตำบล
ไปทำความรู้จักทั้งหมดทั้งมวลหน่อยไปถามคนนี้เลย
ไม่ใช่ถามข้างนะคะถามผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชศรีมานี่แหละค่ะ
แล้วก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ส่วนจัดแสดงกิจกรรมต้อนรับสมาชิกใหม่เนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่าจะมีการจัดแสดงกิจกรรมต่างเนี่ยนะคะ
เพื่อส่งเสริมการตลาด สร้างภาพลักษณ์และสร้างกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนเรืองหนึ่งครอบครัว

กิจกรรมที่ว่าก็คือเลี้ยงลูกข้างห้าสี
ในขณะที่สวนสัตว์นครราชศรีมานะคะตอนนี้มีประชากรข้างห้าสีทั้งหมดเจ็ด

ล่าสุดค่ะแม่ข้างห้าสีที่ชื่อว่าสายน้ำกับพ่อข้างที่ชื่อว่าสายชน
ตัวแม่ชื่ออะไรนะสายน้ำ ตัวพ่อสายชน จ้า
ให้กำเนิดลูกน้อยหนึ่งตัว เออยังไม่มีชื่อ
สายชน สายน้ำสายชนสายสายสายอะไรสายแล้ว สายน้ำสายชน

เดี๋ยวค่อยคิดกันนะว่ามันชื่ออะไรแต่บอกเลยว่าเนี่ยมันเพิ่งลืมตาดูโลกมา
เมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนเป็นสมาชิกตัวที่เจ็ดของสวนสัตว์แห่งนี้
ว่ากันว่าข้างห้าสีเนี่ยเป็นข้างที่สวยงามที่สุดในโลก
จริงด้วยลักษณะของสีของมันเนี่ยค่ะมีถึงห้าสี
ตัวและหัวมีสีเทาหน้าผากสีเทาออกดำ
หนวดเคราและหางสีขาวอมเหลืองหน้านี่สีเหลือง
ก็ถือว่าได้อนุรักษ์เอาไว้ในสวนสัตว์แห่งนี้นะ
ตอนนี้ลักษณะของลูกข้างแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ
ก็กำลังดื่มนมแม่แม่ก็เป็นแม่ข้างลูกอ่อน
ใครอยากจะไปชื่นชมอยากจะไปเห็นความน่ารักของแม่ข้างลูกข้างเนี่ยนะคะ
ก็ไปกันได้ที่สวนสัตว์โคราช
เขาเตรียมจัดกิจกรรมตั้งชื่อให้ด้วยนะ
วันที่สิบสองสิงหาคมนี้วันแม่แห่งชาติ
คิดได้แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปร่วมแฮปปี้เบิร์ตเดย์

เป็นกิจกรรมยอดฮิตของแต่ละสวนสัตว์จริงนะ
อันนี้ไม่ใช่ลูกข้างธรรมดาเป็นลูกข้างหน้าแม่ข้างหลัง
โอ้ใช่ลูกอยู่ข้างหน้าแม่อยู่

นั่นน่ะสิเพื่ออะไรนี่ก็คิดอยู่เหมือนกัน